แหมช่วงนี้ช่วงปลายปีงานแต่งงานก็จะเยอะหน่อยนะคะ

แต่ทีนี้มันมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับงานแต่งงานขึ้น

เขาโฆษณาโปรโมชั่นไว้ในเฟซบุ๊คอย่างดีเลยค่ะ

แล้วร้านหรูด้วยอยู่ย่านลาดพร้าวนี่เองนะคะ
คนก็เข้าไปติดต่อขอซื้อโปรโมชั่นก็คือใช้บริการกันเยอะ
แต่พอถึงเวลาจริงไม่เป็นไปตามสัญญาสักอย่าง
จำก็ไม่คืนชุดแต่งงานก็ไม่ได้
จะไปทวงถามขอเงินคืนปิดร้านหนีไปเลยจ้า
เขาก็โพสต์แชร์เรื่องราวของร้านเวดดิ้งย่านสุคลทัศวรรค์
ผิดสัญญากับผู้ใช้บริการแล้วก็ปิดร้านหนี
รวมความเสียหายหลายล้านบาทเลยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปยังร้านนี้นะคะ
ก็เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพตึกดูหรูหราเลยนะ

ด้วยความที่ชุดแม้ตั้งดิสเพย์เอาไว้ดู

ปิดการลองชุดช่วงเดือนพฤศจิกายน

นายนัทพลบวกเอี่ยวเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตัวเขาเนี่ยจะแต่งงานกับแฟนมกราปีหน้า
ก็มาเจอร้านนี้ในเฟซบุ๊คเดี๋ยวนี้เราหาอะไร

บอกว่ามีโปรโมชั่นเช่าชุดราคาดี

แต่ให้วางเงินมาจำสองหมื่นบาท

ดูดีอะมันดูน่าเชื่อถือดูไม่ได้แบบว่ากิ๊กก๊อกอะไร

ตกแต่งสถานที่จัดงานในโรงแรมรวม
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดหมื่นบาท

สอบถามอะไรไปก็ไม่ได้รับคำตอบ

พอสืบค้นประวัติดูโอ้โหรู้เลยค่ะ
เจ้าของร้านเคยมีประวัติแบบนี้มาแล้ว

อีกรายนึงค่ะนางสาวชมพูนุโตศักดิ์สิทธิ์
บอกว่าเธอเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีเลยนะคะ
เพื่อมาแจ้งความกับตำรวจสนโชคชัย
เพราะว่าร้านนี้ไม่ยอมส่งชุดแต่งงานให้ตามนัด

แต่ร้านก็อ้างบอกว่าเออเดี๋ยววันถัดไปส่งให้

สุดท้ายก็ไม่ส่งมาสักทีติดต่อไม่ได้อีกเลย
ต้องดั้นด้นไปหาเช่าชุดแต่งงานที่ร้านในจังหวัดราชบุรีไปก่อน
พอแต่งงานจัดงานอะไรเสร็จถึงจะได้เดินทางมาแจ้งความกับสนโชคชัยนี่แหละค่ะ
ซึ่งในวันนี้ช่วงบ่ายนะคะผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยเขาจะรวมตัวกัน
เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

ก็จะประสานงานโดยตรงกับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานในฐา
รองผู้อำนวยการศูนย์เพื่อเร่งรัดคดีแล้วก็ติดตามตัว
เจ้าของร้านเวดดิ้งดังกล่าวมาดำเนินคดีค่ะ
บางคนนะเขาไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก

จะแต่งงานธันวานี้แล้วเนี่ยเจ็ดแสนบาท
จ่ายมัดจำไปสามแสนห้าถึงเวลาพรีเวดดิ้งไม่ติดต่อมา
ติดต่อไปที่ร้านก็ไม่รับโทรศัพท์บอกว่ายุ่ง

เสียเงินสามแสนห้าโดยที่ไม่ได้อะไรเลยครับ

ถูกต้องเงินอีกนะฮะเอาช่วยกันตามหา